ส่วนคู่รักไหนนะยังไม่รู้จะไปเที่ยวไหนแล้วก็
คุณมีแนะนำเหรอ มีแนะนำสิครับ
ที่จังหวัดนี้เลยอยากจะพาไปที่ระนอง
ระนองนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัด
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าจะไปเที่ยวนะ
ถ้าลงทะเลเขาก็สวยแล้วนอกเหนือจากนั้นเขายังมีอะไรที่น่าสนใจอีก
ติดตามได้เลยครับกับรายงานชิ้นนี้ครับ
ได้เวลาเก็บกระเป๋าแล้วตามตลอดเที่ยวมาเลยจ้า
สำเนียงอาจจะไม่ได้เท่าไหร่อย่าถือสา
วันนี้เราขอพาคุณผู้ชมลงใต้
มาพักผ่อนสบายที่เมืองฝนแปดแดดสี่
ณจังหวัดระนองแห่งนี้นี่แหละครับ
ระนองเมืองที่ครบเครื่องเรื่องท่องเที่ยว
มีทั้งทะเลสวยและน้ำผู้ร้อนใส
ให้คุณผู้ชมได้มาผ่อนคลายท่ามกลางน้ำแร่บริสุทธิ์

พร้อมลิ้มรสเมนูพื้นบ้านอย่างแกงไตปลาสูตรดั้งเดิม
ที่จะทำให้คุณฟินและอินไปกับวิถีชีวิตในชุมชนครับ
ก่อนจะไปเที่ยวกันขอพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์จังหวัดระนองกันสักหน่อย
ที่บ้านร้อยปีเทียนสือบ้านเก่าอายุกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปี
ที่นี่นะเปรียบเสมือนพิพิธภัณฑ์มีชีวิตบอกเล่าเรื่องราว
ในอดีตของคนจีนรุ่นแรกที่มาตั้งถิ่นฐานอยู่ในจังหวัดระนองเลยล่ะครับ
ภายในบ้านเต็มไปด้วยภาพถ่ายเก่าแก่หลายชั่วอายุคน
ทั้งข้าวของเครื่องใช้โบราณที่ผสมผสานศิลปะทั้งไทยจีนและยุโรป
เช่นโคมไฟโบราณ
แม้แต่โต๊ะเก้าอี้ก็ยังฉลุลวดลายสวยงามหาชมได้ยากทีเดียวล่ะครับ
เรียกได้ว่ามาที่เดียวได้เรียนรู้ทั้งจังหวัดเลยนะเนี่ย
เดินมาจนเมื่อยได้เวลาผ่อนคลายไปกับสายน้ำให้ธรรมชาติช่วยบำบัด
ใช่แล้วล่ะครับเราอยู่กันที่บ่อน้ำร้อนบ้านพรรังในอุทยานแห่งชาติน้ำตกเหงาว
ใจกลางความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติยังมีบ่อน้ำผู้ร้อนให้นักท่องเที่ยว
ได้เดินทางลงไปอาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนกันอีกด้วยนะ
ที่สำคัญยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
ทั้งช่วยคลายเส้นและกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด
สำหรับใครที่กำลังปวดเมื่อยตามร่างกาย
ถ้าได้ไปแช่ตัวในบ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้แล้วล่ะก็รับรองเปียกแน่นอนครับผม
เฮ้ยไม่ใช่คุณผู้ชมจะผ่อนคลายไปพร้อมกับสายน้ำอุ่นๆนี่แหละครับ
นักท่องเที่ยวที่รักสุขภาพห้ามพลาดเที่ยวนะขอบอก
มาถึงชุมชนบ้านพรรังทั้งที
เราก็มีเมนูขนมจีนแกงไตปลาสมุนไพรสูตรเด็ดเผ็ดเหลือเกิน
ที่ว่าเด็ดเผ็ดร้อน
ก็เพราะว่าเขาใช้ส่วนประกอบไม่เหมือนใคร
นอกจากนี้ยังมีเมนูอื่นไม่ว่าจะเป็นยำไข่ต้ม

ให้คุณผู้ชมได้มาลองลิ้มชิมรสชาติแบบต้นตำรับกันเลยทีเดียว
ยังไม่พอเพราะถ้ามาระนอง
แล้วไม่ได้มากินอาหารทะเลก็เหมือนมาไม่ถึง
เราขอแนะนำกระเตงหอยหรือจุดพักชั่วคราว
ของคนเลี้ยงหอยกลางทะเลแห่งนี้

นี่เนี่ยนอกจากจะเป็นฟาร์มหอยแมลงผู้แล้ว
ก็ยังเปิดให้นักท่องเที่ยวได้มานั่งรับประทานอาหารทะเล
กุ้งและหอยไซยักษ์แบบนี้ล่ะครับ

แค่ดูเนี่ยยังน้ำลายไหลขนาดนี้
ถ้าได้ลองกินจะฟินขนาดไหนกันล่ะครับคุณผู้ชม
ที่สำคัญยังได้ชมความงามของพระอาทิตย์
ที่ตกยามเย็นอีกด้วยนะ

เมืองที่เหมาะแก่การหลีกหนีความวุ่นวาย
แล้วไปดินเนอร์กลางทะเล
สูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอด
และดื่มดำกับธรรมชาติแบบไม่ปรุงแต่ง
ทั้งได้เรียนรู้วิถีชีวิตของผู้คน
และวิถีชีวิตของชาวประมง
ไม่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวจะไกลสักแค่ไหน
เราก็จะพาคุณผู้ชมไปตลอดเที่ยวกัน
ครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวกันที่ไหน
ติดตามกันให้ได้นะจ๊ะ

พูดถึงระนองต้องถามคนนี้เพราะเคยไปมาแล้ว
ใช่ระนองเนี่ยเมืองฝนแปดแดดสี่
แต่ว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากคุณผู้ชมค่ะ
ในทะเลเนี่ยก็มีแบบทรัพยากรธรรมชาติ
มีความอุดมสมบูรณ์ท้องทะเลเขาก็สวยเห็นไหม
บ่อน้ำแรกก็มีมีสถานที่ที่ไปศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ด้วย
ทีเดียวครบเลยอาหารทะเลสดนี่ไม่ต้องพูดถึง
ไปถึงแล้วกินเรียบ